กันที่น้ำอกน้ำใจดีกว่าค่ะของชาวตลกเรา

ในฐานะนายกสมาคมตลกนะคะ

ก็เลยขอเปิดพื้นที่ร้านของอาหารของตัวเองนั่นแหละมา

ม่วนซื่นมากเลยอะ
ทีมข่าวของเราบุกไปถึงครัวชุมทาง
ร้านอาหารของพี่โอบาเสียงเหน่อค่ะ
จังหวัดสุพรรณบุรีนี่แหละคุณผู้ชมค่ะนะ

ยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการเลยนะคุณผู้ชม
ขอโทษนะคะอันนี้ยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการ

เริ่มมาแบบนี้มาได้ประมาณเดือนเดียวเอง
ลูกค้าให้การตอบรับอบอุ่นมากเลย
แล้วพี่โอบะค่ะก็ในฐานะนายกสมาคมศิลปินตลกนะ

จะตัวเล็กตัวใหญ่หรือว่าพึ่ง

มาฝึกปลือวิชากันที่ครัวชุมทางนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
ได้ลงสนามบ่อยนะจะได้มีแบบมุกแพรวแวววาววิบวับอะไรอย่างนี้
แถมยังสร้างความสุขให้ลูกค้าด้วยคุณผู้ชม
พี่โอบากับคุณอาเจรเชิญยิ้มค่ะ
มาสร้างรอยยิ้มแล้วก็มีรายได้ด้วย
แฟนก็จะได้แบบว่าสนุกด้วยนะคะในการกินอาหารแล้วก็ดูตลกไปด้วยค่ะ
เอาไปฟังเสียงจ้า
ถือว่ามันเป็นมันเป็นร้านอาหารที่จะ เป็นการ เริ่มเริ่มที่จะให้ตลกได้มีที่มาฝึกซ้อมกันอีกครั้งหนึ่ง
เหมือนเมื่อสมัยก่อน เมื่อเมื่อสมัยก่อนมันมีคาเฟ่นะฮะตลกมันก็จะมีมุกใหม่ ๆ มาเรื่อยๆ
แต่ถ้าหากว่าไม่มีร้านอาหารเลยมันก็มุกมันก็จะหายไป
วิงวอนว่าถ้าเกิดท่านเรียกพวกเราไปนี่แหละครับคือท่านช่วยเหลืออาชีพของศิลปินแล้วครับ อืมไปกันได้เนาะที่สองพี่น้อง ใช่ค่ะโบ๊ะบะนะคะรับมุกกันสนุกถ้าใครสนใจนะจ๊ะเจ้าของสวนระสวนอาหารก็สามารถเนี่ยจ้า